บรรยากาศมันดีแบบนี้จะพาไปร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ
อยู่ริมน้ำแล้วก็แหมมีสายลมโชยผ่านเบา
ใครที่อยากจะใช้ช่วงเวลาในช่วงของใกล้วันวาเลนไทย

ที่ท่องเที่ยวชื่อดังในอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ออกแบบตกแต่งในสไตล์โมเดิร์น เรียบง่าย สบายตา มีมุมจิบกาแฟสบายๆหลายมุม เลือกได้ตามใจคนแวะมา
พัก ถ้าชอบโซฟานุ่มๆก็มุมนี้ หรือถ้าหลงไหลเสน่ห์
อีสานเก๋ก็เชิญที่ริมระเบียงค่ะ
เดินมาภายในร้านก็ได้ความรู้สึกแบบมาเล่นบ้านเพื่อน

แต่ความพิเศษอยู่ที่นี่ค่ะ

และนี่ก็คือเครื่องบดกาแฟติดผนังนะคะ
เป็นเครื่องบดกาแฟที่มีรูปทรงเก๋ไก่
ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็กิมมิคสำคัญของร้าน
นอกจากเราจะได้มาดื่มดำบรรยากาศที่แสนสบายแล้ว
ได้จิบกาแฟหอมอร่อยแล้ว
ยังจะได้สนุกกับการบดกาแฟด้วยตัวเอง
จากนั้นเราก็นำกาแฟที่บดได้ไปชงดื่มกันสดๆเลยค่ะ
ใครชอบเครื่องดื่มร้อนเย็นอะไรก็เลือกได้ตามโปรด
ทั้งชากาแฟอาหารว่างสั่งตามชอบ
อย่างลาเต้แก้วนี้ก็อร่อยถูกปาก
เพราะได้บาริสต้ามืออาชีพชงให้ด้วยความตั้งใจ
พิธีพิทันกับกาแฟทุกถ้วย จึงได้กาแฟหอมๆมาจิบ
ชมวิวริมน้ำชิวกันไป
แถมได้นิยายสนุกๆสักเล่มมาอ่านก็เพลินได้ทั้งวันเลยล่ะ
แต่ถ้าใครอยากชมพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกดิน
แนะนำให้ขึ้นไปชั้นสองค่ะ
เรียกว่าชั้นดาดฟ้ารับลมก็ไม่น่าจะผิดนะคะ
เพราะเราจะได้เห็นคุ้งน้ำคลองยายหลีที่ทอดยาวสุดซ้ายตา
และรายล้อมด้วยต้นไม้นานาพันธุ์

ดื่มดำบรรยากาศธรรมชาติที่งดงามได้อย่างสบายใจ
จะถ่ายภาพมุมไหนก็สวยค่ะ

ก็ใช้ช่วงเวลาสั้นระหว่างการปั่นจักรยาน

เพิ่มพลังเติมกำลังใจที่ร้านนี้

ถือว่าร้านนี้เป็นแหล่งนัดพบที่ใครได้มา
คงประทับใจไม่รู้ลืม